พาคุณผู้ชมไปร่วมในงานแห่นี้นะคะ
สนุกสนานขนาดไหนไปดูกัน

เฮ้เฮ้ คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับ
หากมีรถแห่ผ่านที่ไหนที่นั่นต้องมีความสนุกเกิดขึ้น
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปดูสีสันอันม่วนซื่น
ที่หน้ารถแห่บอกเลยว่าสุดอิหลี
ไปดูที่แรกจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถแห่ขับผ่านหน้าโรงเรียน
โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด
เมื่อรถแห่ผ่านหน้าโรงเรียนเหล่าลูกเสือเนธนารีตัวจิ๋วก็ต่างอดใจไม่ไหว
พากันออกมาเต้น ออกมาเต้นเอ้าใส่รถแห่กันอย่างคึกคักเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ละคนเนี่ยโอ้โหใส่ลีลาไม่ยั้งเลยทีเดียวครับสงสัยจะเก็บกด
โดยเฉพาะนี่นี่นี่น้องลูกเสือคนนี้ที่เต้นยัวยัวโอ้ยอยู่ตรงกำแพงคนเดียวโอ้ยเลิศมากลูก
และงานนี้ไม่ใช่แค่นักเรียนนะครับที่ออกมาเต้นดูนี่ฮะโอ้โหคุณครูก็เอาด้วย เอาเซิงเด้อครูเด้อ
ต้องบอกเลยว่างานนี้ก็เป็นสีสันหน้ารถแห่ที่ดูสนุกตามฉบับอีสานบ้านเฮาอีหลีคุณผู้ชม

ขึ้นรถไปร่วมงานบวชด้วยเลยนะ

คุณป้านี่ไม่ปฏิเสธเลยนะครับ
แกก็เดินไปร่วมแห่นาคที่วัดด้วย
งานนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนาน
อีกอย่างคุณป้าเนี่ยเดินกลับบ้านเองด้วยจ้า
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสีสันความสนุกของชาวบ้าน
ที่หน้ารถแห่ที่เรารวบรวมมาฝากให้คุณผู้ชม
ได้ดูเพลินกันในยามเช้า
ครั้งหน้าเรายังมีเรื่องสนุกมาฝากโปรดติดตามด้วยนะจ๊ะ โอ้ สนุกขนาดนี้ต้องตื่นแล้วนะต้องพร้อมทำงานแล้วนะในวันจันทร์แบบนี้